สวัสดีครับ

ด้วยเวลาหนึ่งนาทีห้าสิบห้าวินาทีครับ ครับ หมัดขวาส เอกอนันต์ฟันศอก สุริยันเล็กก็ต่อยหมัด
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหมัดยาวกว่าศอกนะเอาเอาไปเลย สามพัน บาทครับ คุณมุ้ยคุณยุ้ยนะครับเป็นผู้มอบ

ซีเมนจระเข้เขียวนะครับก็ขอบพระคุณกาวซีเมนจระเข้เขียวด้วยมอบ สามพัน บาทแก่

ได้เงินทุนการศึกษาหนึ่งแสนบาท

เออเดี๋ยวกลับด้วยนะรอก่อนนะ

คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างช้างเผือกเล็กเจอกับพันฤทธิ์เชิญติดตามวิทยา ฝ่ายแดงขุนเข่าเมืองตรัง กอดหนึบตีแน่นโน้มค้ำกอดแทง

ที่สองของรายการนะครับ ช้างเผือกเล็กเกียรติทรงฤทธิ์ชื่อกิติศักดิ์ทองบัวอายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดตรัง
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบ ครั้ง ชนะ ห้าสิบสี่ แพ้ สิบสาม เสมอ สาม ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนสันเพชรสพลสุพรรณบุรีที่เวทีมวยลุมพินีครับ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินพันลิตรเคซ่ายิม ชื่อนรงค์สมอาสาอายุ สิบเก้า ปี เป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบห้า ครั้ง ชนะ ห้าสิบแปด แพ้ สิบหก เสมอ หนึ่ง ครั้ง
ผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ อาจารย์ชุมพลอินตยศครับ
มวยคู่นี้ฝ่ายแดงช้างเผือกเล็กนี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ส่วนพันลิตรนี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ
ในอดีตก็มีช้างเผือกเกศทรงฤทธิ์ไง แม่ดังไปทั่วโลกนะครับรายนี้แต่ว่าอันนี้มาเป็นช้างเผือกเล็กนะครับ ใช่
เดี๋ยวดูครับว่าจะถอดแบบนักมวยรุ่นพี่ในค่ายมาหรือเปล่า นะครับ ยกที่หนึ่ง
ติดตามยกที่หนึ่งกับพี่ปะและพี่บุ๋มครับ ไปเวทีครับ

หมัดอันตรายอีกคนนึงครับฝ่ายน้ำเงิน
นี่ไอ้เจ้าพันลิตรมีฤทธิ์ตลอดครับ
แข้งทั้งหมัดนี่ครับรอสวนเก๋าด้วย
กางเกงสีแดงรู้ด้วยนะพี่ป่าต้องรีบเกาะในเลยนะ

ถ้าอยู่ข้างนอกนี่โอ้โหเดี๋ยวโดนแบบเมื่อสักครู่ได้นะนับน็อก

ได้ช่วงก็จริงนะแต่ว่าผ่านมวยเป็นรองนะ
ซ้ายจัดจ้านซ้ายหนักแรงครับ

พันลิตรนี่เหลือบมองมาทางคุณยุ้ยจอราเข้เขียว
แล้วถ้านับลงไปน็อกลงไปนี่รับ สามพัน อีกนะ

ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับชุมพลอินตายศ

ชยุทธขำนเรศภัยทูลกบกลางแล้วก็พันเอกจิรวัตรอินเอี่ยม
วันนี้ได้รับเกียรติด้วยนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐจากคุณสมชายกรุสวนสมบัติหรือว่าพี่ซูมนะครับ
รวมถึงพี่จุดมารจันทร์คุณจรูนวันนิชาด้วยนะครับ
ก็เดินทางมามอบเข็มขัดแชมป์ในวันนี้รุ่นมินิมัมเวทหนึ่งร้อยห้า ปอนด์ อ่าขยับ

มีสิทธิ์หลับได้

มันมีเสน่ห์ไงพี่ป่ามัน

อีกแล้ว เอาจริงนะเนี่ยพี่ป่า
โอ้โหดูออกมาแต่ละหมัดเห็นไหมอันตรายทั้งสิ้นเลย
โอ้โหเรียบร้อยเลย
ครบเลยไม่ลุกเลยแบบนี้หันล่าง

ไปเร็วมาเร็วจริงเลยแม่
เปสนามเลยครับโดนหั่นแบบนี้
อาจจะมีปัญหาทางด้านขาขวาได้นะพี่ปาก
เจาะยางเข้าไปโดนขวา เพราะฉะนั้น

ขวาครับ ยังมีปัญหาอยู่ยังมีปัญหา
ต้องลงเปย์เลยแบบนี้ไม่ลงไม่ได้นะ

มันเฮียนอะไรขนาดนี้ท่านผู้ชม
ปกติมวยไทยเนี่ยเขาชกกันเนี่ย

ท่านผู้ชมดูวินาทีจุดจบของช้าง

โดนบนก่อนนะนะ แล้วมา โดนบนก่อนไง

จะมีผลยืดเยอะไปถึงยกสองอีกไง

เร่งไปปลายอาจจะหมดด้วยซ้ำไปนะ
เกงสีน้ำเงินนี่กะมาเอาล่วงเลย

ดูแบบนี้โอ้โหหันล่างนี่พับเพียบเลย

ลูกนี้จิ้ม ทรงมัน
ไม่ดีตั้งแต่ต้นแล้วนะ มีนับมีน็อกก็มีแจกตลอด

แจกแจก ตลอด เป็นไปได้อีก แม่ เดี๋ยวคู่ต่อไปนี่ก็มีสิทธิ์อีกนะ มีสิทธิ์อีก

แบบนี้แล้วมาดุด้วยครับ

แพ้ทีเคโอพันลิตรเคซ่ายิมไปในยกที่หนึ่ง